ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะคะควบคุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ไล่ฟันนักศึกษาวิทยาลัยนาตสินจังหวัดเชียงใหม่
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะซึ่งผู้ต้องหาอ้างว่าเข้าใจผิด
คิดว่ากลุ่มนักศึกษาเป็นคู่อริตรวจสอบประวัติตรวจสอบไปตรวจสอบมา
พบว่าผู้ต้องหารายนี้เคยก่อเหตุมาแล้วหลายคดีด้วยกันค่ะ
ตำรวจภูทรภาคห้าร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
คุมตัวนายอำนาจกองมาฉายาของเขาเนี่ยก็คือ
ไก่ต้นขามอายุ สามสิบหก ปี ชาวอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมมีดที่ใช้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่ใช้มีดความยาวประมาณสิบหกนิ้ว
ฟันกลุ่มนักศึกษาวิทยาลัยนาตสินจังหวัดเชียงใหม่
บริเวณลานจอดรถหน้าร้านสะดวกซื้อถนนมหิดล
ตำบลท่าสาราอำเภอเมืองซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะคะเพิ่งเดินทางกลับ
จากการแสดงฟ้อนดาบแล้วก็ได้จอดรถรวมตัวกัน
หน้าร้านสะดวกซื้อเพื่อที่จะแวะซื้อของ
แล้วก็แบ่งเงินจากการแสดงกัน
โดยเหตุการณ์ทั้งหมดสามารถบันทึกไว้ได้
โดยกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อ

จนสามารถติดตามตัวผู้ก่อเหตุมา

สอบสวนไปสอบสวนมานะคะทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ต้องหาได้ดื่มสุราขณะเดินทางกลับ
ถูกวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งตะโกนท้าทาย
แล้วก็นัดมาเจอที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ปรากฏว่าเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
เจอกลุ่มนักศึกษาวิทยาลัยนาตสินเชียงใหม่

ก็เลยทำให้ตัวเองเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคู่อริ
ใช้อาวุธมีดไล่ฟันนักศึกษา

นอกจากนี้นะคะตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบประวัติพบว่า
ผู้ต้องหาตอนนี้อยู่ระหว่างหลบหนีหมายจับ
คดีใช้มีดฟันนายดาบตำรวจภูทรหางดง
แล้วก็เคยถูกจับคดีพยายามฆ่า

หลังจากพ้นโทษออกมาก็ถูกจับอีกค่ะ

แล้วก็ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายกันในร้านอาหารแห่ง๑

ปรากฏว่าก็ไล่ฟันตำรวจจนได้รับบาดเจ็บ

จนกระทั่งได้ก่อเหตุขึ้นมาอีกแล้วก็ถูกจับกุมได้ในที่สุดช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่เองค่ะ